เป็นหนึ่ง เดียวในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ค่ะ

เป็นขนมครกน้ำตาลทรายด้วยนะครับ

ช่วงเวลาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้นะครับ
ที่วัดแก่นจันเจริญอำเภอบางคนที
ชาวบ้านร่วมกันสืบสารมานานนับร้อยปีเลยทีเดียวนะครับ

นี่แหละครับคือบรรยากาศภายในวัดแก่นจันเจริญ

อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะครับเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ

แล้วก็หลายคนที่อยู่ส่วนเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนะครับ
กลุ่มชาวบ้านและตัวแทนส่วนราชการ
นายนัทพัฒน์เอ็มอ่อนในอำเภอบางคนทีและนายประจินสิริสินปลัดจังหวัดสมุทรสงคราม

ผม ประเพณีตักบาตรขนมครกและน้ำตาลทรายจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี

โดยประเพณีนี้เรียนแบบมาจากการ
บอกว่าเป็นเรียนแบบมาจากประเพณีการตักบาตรขนมเบื้องของพระราชพิธีในวังนะครับ
ซึ่งเป็นพระราชพิธีสืบทอดมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา
จนถึงช่วงปลายรัชกาลที่ห้า
ปัจจุบันชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจนำข้าวสารมาหมักค้างคืนไว้
พอถึงรุ่งเช้าก็จะช่วยกันโม้แป้งครับ

หลังจากนั้นก็ช่วยกันหยอดแป้งทำขนมครก
และร่วมกันนำขนมครกไปทำบุญตักบาท

ของจังหวัดที่วัดแก่นจันเจริญอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ ครับ โอ้ประเพณีที่สืบต่อกันมาเป็นร้อยปี บางทีเราก็ได้เห็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอะไรแบบนี้